รัฐช่วงนี้ติดตามกันต่อนะคะ กรณีของเอ็มชัยชนะที่ทำร้ายแฟนสาวจนบาดเจ็บเลย
จะเรียกว่าสาหัสเลยก็ว่าได้เนี่ยนะคะ วันนี้พนักงานสอบสวนสนบึงกลุ่ม
นำตัวผู้ต้องหาที่ทำร้ายแฟนสาวจนบาดเจ็บเนี่ยไปส่งสารฝากขังผลัดแรกที่ศาลอาญารัชดา
และแน่นอนว่าคัดค้านการประกันตัวด้วยค่ะ จริงๆแล้วอยากอ่า
เยาวชนแล้วก็พวกพวกแบบว่าที่เสพยาอยู่นะครับ
ผมอยากพูดอีกสิ่งเดียวเลย ผมไม่เคยทำร้ายแฟนผมนะฮะ
แต่ว่ามันทำให้ผมเป็นอย่างนี้ได้ลองถามคนที่รู้จักผมนะฮะ
เขางงหมดสิ่งที่ผมทำจริงครับ

แล้วก็ไลฟ์เฟซบุ๊กขณะทำร้ายร่างกายที่เราก็นำเสนอข่าวเกาะติดเรื่องนี้กันมาเนี่ยนะคะเขาเปิดเผยกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบึงกุ่ม
ขณะนำตัวออกมาจากห้องควบคุมตัวเพื่อส่งตัวไปฝากขังผลัดแรกที่ศาลอาญารัชดาภิเษก
การพูดจาของนายชัยชนะอย่างที่เห็นล่ะค่ะมีสติมากกว่าเมื่อวานพูดรู้เรื่องขึ้น
ซึ่งนายชัยชนะย้ำว่าวันนี้เขามีสติแล้วรู้ตัวแล้ว
ก่อนหน้านี้ไม่เคยทำร้ายแฟน ลงมือทำไปเพราะฤทธิ์ของการเสพยาเสพติดค่ะ
ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะนางสายฝนหนูมีป้าสะพ้าย
แล้วก็ลุงของนายชัยชนะเข้าเยี่ยมนายชัยชนะซึ่งเป็นหลานชายที่สถานีตำรวจนครบาลบึงกลุ่ม
โดยนำสับปะรดทุเรียนแล้วก็น้ำดื่มไปให้นะคะนางสายฝนบอกว่าที่ผ่านมาหลานเป็นคนนิสัยดี
ก็ไม่คิดว่าจะทำแบบนี้หลังเข้าเยี่ยมหลานมีสติแล้ว
แต่ถามถึงแฟนสาวตลอดบอกว่าคิดถึงแฟนส่วนป้าก็เตือนสติพร้อมกับให้กำลังใจค่ะ
วันนี้นะคะได้มีการยื่นคำร้องฝากขังครั้งแรกต่อศาลเป็นเวลา สิบสอง วัน
ซึ่งตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคมค่ะ
เพราะว่าการสอบสวนนั้นยังไม่เสร็จสิ้นต้องมีการสอบพยานอีกเจ็ดปาก
และรอผลการตรวจสอบประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือผู้ต้องหา
โดยพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ

นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ปรากฏเป็นภาพของผู้อื่น
โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงหรืออับอาย
นวงเหนียวหรือกักขังและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
เมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้าเนี่ยนะคะโดยผิดกฎหมาย
ในชั้นสอบสวนผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ
ข้อหาพยายามฆ่านวงเหนียวกักขัง

ส่วนข้อหาอื่นผู้ต้องหารับสารภาพ
นะคะ ในท้ายคำร้องค่ะพนักงานสอบสวนยังขอคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากผู้ต้องหาอาจไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน
สารพิจารณาและสอบถามผู้ต้องหาแล้วไม่คัดค้าน
ก็เลยอนุญาตให้ฝากขังค่ะ